สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ในระยะนี้นะคะพี่น้องฝั่งภาคตะวันออกและภาคใต้

เพราะว่าหลังจากนี้นะคะพบว่ามรสุมประจำฤดูนะคะ

เพราะฉะนั้นต้องระวังฝนตกหนักเอาไว้ด้วย

ภาคเหนือค่ะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
เช่นเดียวกันกับภาคอีสานและภาคกลางค่ะ
ที่มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่

ที่มีฝนฟ้าขนองมากที่สุดนะคะร้อยละเจ็ดสิบ

คลื่นค่อนข้างสูงค่ะช่วงนี้ หนึ่งถึงสาม เมตรค่ะ
ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วย
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีฝนตกอยู่ค่ะ

อย่าลืมพกร่มกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
ในขณะที่ประเทศรัสเซียตอนนี้ก็เป็นฤดูร้อนนะคะ
นักสกีก็คิดถึงการเล่นสกีเหลือเกินค่ะ

เป็นหิมะที่เก็บมาตั้งแต่ฤดูหนาวนะคะ